ข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อย
เมื่อวานมีเหตุการณ์รถเทลเลอร์เขาไปเกี่ยว
ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นมา ยี่สิบห้า ต้น

โอ้โหชาวบ้านเดือดร้อนมากเมื่อวานนะฮะ

เสาไฟฟ้าแรงสูงขนาด สิบสี่ เมตร สองหมื่นสองพัน โวลต์หักโค่นลงมาครับ
บริเวณถนนสายเชียงใหม่พร้าวนะฮะบ้านแม่เตาหาย

รถเทลเลอร์เนี่ยบรรทุกรถตักมาอีกทีหนึ่ง
ขับไปแล้วก็ไปเกี่ยวสายสื่อสาร
แล้วก็ทำให้เสาไฟล้ม

ล้มตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งยี่สิบห้าต้นด้วยกัน

ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าดับบริเวณกว้างมากเลยเมื่อวานนี้นะฮะ
ซึ่งขนาดนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ของอำเภอสันทรายแม่ริมแล้วก็สรรกำแพงเนี่ย
ระดมกำลังกันหนึ่งร้อยห้าสิบคน
เข้าไปซ่อมแซมระบบการจำหน่ายไฟฟ้า
เร่งแก้ไขก็เปลี่ยนเสาไฟใหม่
ก็ต้องแบบโอ้โหทำใหม่หมดเลยอะ
ทางด้านของนายมณัฐสิทธิเกหังนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
หนึ่งภาคเหนือบอกว่าโอ้ต้องทำทั้งคืนนะครับ

สุดท้ายก็สามารถมาจ่ายไฟได้เต็มพื้นที่
เบื้องต้นชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยครอบครัวในตำบล
เหมืองแก้วอำเภอแม่ริมเนี่ยสามารถใช้ไฟได้แล้วนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งทิศเหนือของถนนสายนี้

ตอนนี้ความเสียหายโอ้โหนับล้านบาท

ก็ต้องมีการฟ้องร้องค่าเสียหายกันต่อไป

เป็นล้านนะฮะอืมเอาละค่ะจาก